ไปดูที่สวนนงนุษย์ผ่อนคลายจากความร้อน
ลีลาการเต้นกันดีกว่า
นี่ฮะการเต้นของช้างแสนรู้
แล้วก็เล่นน้ำไปกับพวกเขาด้วย
มีช้างกว่า สี่สิบ เชือก
ที่มาเต้นให้เราดูสายสะโพกโยกย้าย
ให้ดูไปดูบรรยากาศกันนะฮะ อะไร

ฟังเพลงเห็นช้างเต้นเห็นสาดน้ำกันแบบนี้นะครับ

ทั้งช้างทั้งคนทั้งทีมนักเต้นนางรำ
ประจำโรงแสดงภายในสวนนงนุษย์พัทยาเนี่ยนะครับ

เอาเป็นว่าคนสู้ช้างไม่ได้จริงนะช้างเต้นแรงมาก

เพราะว่าคารวาลช้างแสนรู้กว่า สี่สิบ เชือก

ทางด้านของผู้มนวยการสวนนงนุษย์พัทยานะฮะ
พอกัมพลตันสัจจาเนี่ยนะครับ
ก็บอกครับว่าสภาพอากาศมันร้อนอบอ้าวเหลือเกินนะครับ
อุณหภูมิเกือบทะลุ สี่สิบ องศาเซลเซียสแล้ว
ทำให้มีแนวคิดนำช้างออกไปเล่นน้ำ

โดยเฉพาะลูกช้างจะอารมณ์ดีมาก
เมื่อโดนน้ำสาดแล้วก็ได้เต้นรำแบบนี้

หนูใช้งวงสะบัดน้ำใส่นักท่องเที่ยวซะเลยนะฮะ
โอ้โหเหมือนสงกรานช้างนะครับ

จะให้ควานนำช้างแสนรู้ไปอยู่ใกล้แหล่งน้ำ
และพื้นที่ที่มีต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นเพื่อคลายร้อน
แล้วก็ลดความเครียดจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดด้วย
แต่ละวันควานต้องนำช้างไปเล่น

ป้องกันช้างหงุดหงิดจากอากาศร้อนจัดติดต่อกันมาหลายวันนะครับ
คราวนี้ก็เลยนำช้างมาเล่นน้ำกับนักท่องเที่ยวซะเลยนะฮะ
ช้างนอกจากลงวันแช่ในอ่างแล้วน้ำในอ่างที่แช่ก็เหลืองหน่อย

นักท่องเที่ยวก็ สาดน้ำใส่ช้างเหมือนกันสนุกไปตามกันนะครับ

โยกย้ายโยกย้ายใส่สะโพกโยกย้าย
เป็นบรรยากาศที่สนุกสนานของทั้งช้างทั้งคนนะที่สวนนงนุษย์นะคะ